สวรรค์คุณของท่าน

อ้วนแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ ก็

มีความสุขคิดว่าอยู่กับเขาแล้วสบาย
เขาก็ไม่ได้ให้ลำบากอะไร
วันถ้าถ้าวันไหนไปทำงาน
ก็ ถ้าเด็กเปิดเทอมก็จะเอาลูกไปเข้าโรงเรียน
หนูก็จะไปทำงานแฟนก็ทำงานอยู่ที่นี่
มีอยู่ค่ะ

แต่ว่า เจ๊แกไป กับบ้านแก
ค่ะ งานประจำพี่อยู่ที่ไหน?
อยู่ทางนู้นค่ะทางตลาดทางเจ้าพญาแม่น้ำเจ้าพญา
เป็นทำงานพวกเกี่ยวกับพวกของเล่นเด็ก
ค่ะ เกี่ยวพวกของเล่นเป็นพวก กระมัง
เป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ทำของในบ้าน
ค่ะตัดไม้ถางย่าถางอะไรประมาณนี้

หวา หวาก็เอา

ก็คือหมายว่าตอนนี้คือปิดเทอมอยู่ ตอนนี้สมัครเรียนให้น้องหรือยังครับ ค่ะ ใช่ เอ้ยยังค่ะว่าจะ

ไปได้ไปได้สองวันเนอะตรงนี้เนอะ

สองวันพอดีวันหลังมาเขาก็ปิดเทอม ไปวันวันที่เขาปิดเทอมพอดี
ไปวันที่ว่าไปโรงพักนั่นเขาปิดเทอมพอดี
อ๋อก็คือเรียนแถวๆนี้แหละ เป็นโรงเรียนประถมเล็ก ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแถวนี้มัน ผ่านในร้านค้าไปอีกสองร้าน
ก็เป็นโรงเรียนเป็นวัดเป็นอะไรประมาณนี้ ฐานโรงปูน
เพิ่งได้ทำแค่วันเดียว เพิ่งเริ่ม เจ๊เจ๊เขาไม่ว่างไงคือเจ๊เขาต้องรอรถพ่วงเข้า
ครับ เข้ามาทิ้งสาม พ่วง มาเอา กากมัน มาเขามาเอากากมัน เน่า
ตากเสร็จก็ต้องขึ้นมาชั่ง พวงหนึ่งได้แค่ยี่สิบแปดตัน

ถ้าเกินก็ต้องดำลง เพราะว่าด่าน

เกิน พี่อ้วนสำหรับพี่อ้วนเนี่ยคืออยู่ที่นี่ ก็ก็มาอยู่พร้อมๆกันนี่แหละได้ประมาณสองเดือนแล้ว มีมีหน้าที่อะไรครับ ใช่ครับ ครับ ก็ทำความสะอาด
ตัดกิ่งไม้แต่งกิ่งไม้แล้วก็กวาดพื้น กวาด ดอกไม้ถางหญ้า
แล้วก็ ฟันกิ่งไม้อ้อม พื้นที่ ลานมัน
เขา ตักมันตักอะไร ให้ไป ดู ช่วยกัน ช่วยโกยเขี่ย ออกจากที่ว่าดันดันเข้าไปแล้ว
ประมาณนี้ อืมจิตก ครับ ค่าแรงเขาให้ยังไงครับ
ให้เป็นเดือนเหมือนเดิม ครับ คนละสามพันห้า
สามพันห้า สามพันห้า สองคนก็เจ็ดพัน อ๋อเดี๋ยวนะคือที่พี่นิดที่ไปทำที่ร้านนู่นน่ะ ก็คือเป็น ค่ะ ค่ะ ครับ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ พอดีเจ๊แกไม่อยู่ อ๋อร้านนี้เป็นร้านของเจ๊ ร้านของเจ๊
แกก็ให้วันนี้เมื่อเช้าแกก็โทรมาอยู่ว่าแกนู่นแหละอีกสองวันแกถึงจะเข้ามา
ที่ร้านนี้ เพราะว่าแกทำธุระยังไม่เสร็จ ร้านนั้นยังไม่ได้เปิด ร้านนู้นก็ยังร้านนี้ก็ยัง ค่ะ
เปิดร้านเดียวอยู่บ้านโนน บ้านพ่อเขา แล้วร้านเจ ร้านของพ่อ
เหมียวก็ยังไม่ได้เปิด เจะปู ในบ้านเจ๊ปู เห็นบอกว่าที่นี่อยู่ฟรีอะไรฟรีหมด ค่ะ ใช่ข้าว
ฟรีน้ำฟรีไฟฟรี ถ้าวันไหนเจ๊กลับมาแกจะถามลูกน้อง
ถ้าวันไหนลูกน้องไม่มีกับข้าวกินแกก็จะวิ่งรถออกไปซื้อให้แป๊บนึง

ที่เคยอยู่นะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ตามปกติ
ไม่มีอะไร เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรที่ว่าเราจะ
วุ่นวายแล้วก็อยู่ไปเงี้ยก่อนถ้าเรามีทุนก็
แฟนจะเปิด ร้าน เปิดอะไรก็ แล้วแต่ ไม่ แน่ เจ๊ แกว่าเดี๋ยวถ้าถ้าอยู่สมมติว่าถ้าอยู่กับแกได้นาน
แกจะเปิดร้านตรงนี้ตรงหน้าร้านเนี้ยตรงเนี้ยให้ขายของ
แกจะลงทุนให้ทุกอย่าง แกจะเปิดให้ขายพวกน้ำปั่นพวก
กับข้าวสำเร็จอะไรประมาณนี้ ว่าอยู่แถวบ้านก็ทำกับข้าวขาย

ก็ก็คุยกัน มา มานานค่ะเกือบสามปีกว่า
สามปีกว่าแล้วค่ะที่เข้าสี่ปี
แรกเขาก็กลัวไม่แน่ใจกลัวเขาหลอก
ก็เลยเออพี่ก็โอนส่งรูปมาให้ดูหน่อยอะไรประมาณนี้
เขาก็ส่งรูปให้ป้าเขาส่งรูปมาให้ จากนั้นก็ไปช่วยงานศพของลุง
อยู่ที่ข้างบ้านแม่หลังบ้านแม่ แล้วทีนี้ แกก็ส่งรูปมา
โอ้ทำไมดำจังหน้าตาขี้เหร่จังเลยก็คุยกันประมาณนี้
ไปตอนตอนที่เจอรูปเขาอะมันไม่มีหนวดมีเขา
หนวดเขาก็ไม่มีสะอาดสะอ้านดี พอมาดูตัวจริงก็อยากวิ่งหนี
มันก็ได้ตกลงกันแล้วว่าเออ
ก็ได้ตกลงปวงใจได้ ได้คบกันมาถึงสามปี
เออคิดว่าจะไปด้วยกันได้ คนหนึ่งก็โสดไม่มีแฟน
แฟนก็เสียชีวิตไปตั้งกี่ปีสิบปี สิบปี
กว่าปีแกก็อยู่กับลูกสาวแกสองคน และตอนนี้ลูกสาวแกก็อยู่กับป้ากับลุงของเขา
เออเขาก็ไม่มีใคร เราก็เพิ่งเลิกกับแฟน
มาแบ่งเบาภาระช่วยอะไรประมาณนี้ เพราะว่าที่รับภาระอยู่ทุกวันนี้ก็มี
แม่กับพ่อ ที่รับภาระเป็นลูกสาวคนโตต้องรับภาระหนักกว่าเพื่อน
ค่ะ ค่ะ ถ้ามีตังค์อย่างเงี้ยแต่ก่อนไปทำงานอยู่ที่ชนบุรี
ทำงานได้เก็บตังค์มา ตังค์ก็ไม่ค่อยได้ซื้อกินก็มีแต่เก็บ
ตังค์ออกมาก็เก็บเก็บเก็บแบบว่าเก็บตังค์ไว้ให้แม่ถ่ายบ้าน
ตอนนี้แม่ก็เอาที่บ้านที่ดินแล้วก็ที่จำนองไปจำนองเขาอยู่

ค่ะ เลิกกันแล้วแต่เพียงยังรอให้เขาหมดหนี้หมดสินเขา
แล้วก็จะนัดกันไปหย่า ไปหย่ากับเขา แต่ถ้าเขาไปบวชก่อนนี้ก็
เอาไว้อย่างงี้ก่อน เลิกกันมานานหรือยังครับ ก็หนีมาวันที่ยี่สิบหก
ถึงตอนที่ว่าอยู่กับเขาก็เขาก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไร
แต่เขาก็ดีอยู่ดี ดีอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ไม่ดีครึ่งหนึ่ง ไม่ดีขึ้น
ยังไงอะครับ ก็หมายถึงว่าตอนอยู่ด้วยกันแรก
เขาก็ทำให้เราทุกอย่างเอาอกเอาใจเราทุกอย่าง
พออยู่ด้วยกันไปนานนาน พอเริ่มรู้จักนิสัยใจคอ
ตอนนั้นคบกับเขายังยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำตอนนั้นก็อยู่บ้านแม่
พี่ก็ทำงานเนอะเลิกงานมาก็นั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่แค่หน้าบ้าน
หน้าบ้านนี่แหละแกก็เลิกงานมาแกก็เป็นรอปภ
แกเลิกงานมาแกก็มานั่งเล่นด้วย แม่ไม่มีฟืนอย่างเงี้ย
เขาก็ไปหาขนฟืนมาให้ กับข้าวไม่มีกินแกก็ซื้อมาทิ้งไว้ให้
อะไรประมาณนี้ พ่อกับแม่ไม่มีตังค์แกก็หยิบยื่นให้ตลอด
แล้วทีนี้ก็เลยเลยบอกกับเขาว่าถ้าจะรักเขาจริงจริงอะ
ถ้าจะรักคนนี้อะ ต้องทนหน่อยนะเราบอกงี้
เพราะว่าภาระครอบครัวถ้าได้ให้ทิ้งครอบครัวไปล่ะ
ไปอยู่กับพี่อะ น้องทำไม่ได้ หนูบอกอย่างนี้
หนูทำไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งหนูต้องเลี้ยงดูภาระ
เลี้ยงครอบครัวเพราะหนูเป็นลูกสาวคนโต เพราะว่า
หนูก็มีปมในใจอยู่ตั้งแต่เด็กมามาตั้งแต่เด็ก เพราะว่า
ตอนที่ได้ประมาณสามขวบครึ่ง พ่อก็ทิ้งกับแม่
พ่อเลิกกับแม่ไปก็ทิ้งให้เราอยู่กับปู่กับย่า
แล้วทีนี้พอวันนั้นมา พอเราจำความได้ยายก็พูดให้ฟัง
เออว่าพ่อมึงเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้นะเราก็ไม่ได้สนใจ
แต่แรกเราก็ไม่รู้ว่าพ่อเราชื่ออะไร พ่อไปอยู่กับแม่
ตากับยายอยู่ที่อุดร แกก็ถามไปโรงเรียนเพื่อนก็
เออลูกไม่มีพ่ออะไรประมาณนี้เออแล้วก็แอบเสียใจ
ทำไมคนอื่นเขามีพ่อกันหมดทุกคนเขามีครอบครัวที่สมบูรณ์
แต่ทำไมเราไม่มีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนเขา
เราอยากให้พ่อกับแม่เรากลับมารักกันเหมือนเดิมอะไรประมาณคิด
ความคิดของเรานะแต่ไม่รู้ว่าความคิดความคิดของคนอื่นอะ
เขาจะเป็นยังไง ก็เลย เป็นปมในใจมาตลอด
ก็เลยถามพอพอเริ่มอายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปดปี
ก็เลยถามแม่ว่าแม่ทำไมหนูถึงไม่มีพ่อเหมือนเขา
ทำไมหนูครอบครัวของเราทำไมต้องแตกแยกกัน
ทำไมต้องไปคนละที่คนละทาง ถามแม่ว่าอย่างนี้
แม่ก็ว่าเออมันมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน
แม่ก็ถามก็บอกแม่แม่ก็บอกว่า มันมีเรื่องไม่เข้าใจกัน
เรื่อง ก็อย่างว่าแหละเรื่องของผู้ใหญ่เนอะ
เราก็ไม่ค่อยอยากจะไอ้นั่นเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะคือสุดท้ายแล้วพ่อกับแม่ก็กลับมา
ไม่ค่ะแกก็เลิกกันไปเลย อ๋อเลิกกันไปเลยแต่ทุกวันนี้พี่
ที่บ้านก็คือมีแม่ มีแม่กับน้องแล้วก็มีพ่อบุญธรรมอีกคนนึง
พ่อบุญธรรมก็คือพ่อที่ ก็คือผัวใหม่ของแม่ ค่ะค่ะ
แกก็เลี้ยงมาตั้งแต่ที่พ่อทิ้งไปตลอด
แกก็เลี้ยงมาจนถึง อายุยี่สิบกว่าปีก็ไปไปมามาหาแก
พอเรียนจบปหกก็ไปทำงาน ไปทำงานแล้วก็ได้ตังค์มาก็หยิบยื่นให้แม่บ้าง
เมื่อเช้านี้ก็โทรไปเล่นกับแม่ ค่ะ อ๋อเมื่อเช้าก็ยังคุยกับแม่อยู่ คุณแม่ว่ายังไง
แม่ว่าเป็นยังไงถ้าวันหยุดหรือสงการเทศกาลยังไงก็กลับมาเยี่ยมด้วยนะ
อะไรประมาณนี้แกก็ถามมีแต่น้องแหละมันด่าให้
เว้ยกูอยากเอาประกอบซับหัวมึงเด้เอื่อย ไปก็บ่บอกว่าไอ้นั่นกัน
บอกในจะค่ำเนี่ยก็บอกผู้หนึ่งเลยคิดนำว่าสั่น แกก็ว่าอย่างนี้
ก็ตามภาษาของเด็กแหละมันก็ก็อย่างว่าแหละมันก็เป็นห่วงเนอะ
น้องประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละค่ะ มีคนเดียวใช่ไหมน้อง
มีสามคน ค่ะ เป็นลูกของพ่อบุญธรรมหมด
หมายถึงว่าแม่แม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดถึงที่ชัยนรงค์ แรก ๆ คือคบกันเขาก็เขาก็ดี ค่ะ ค่ะ ดี ดีทุกอย่าง

ที่สอง ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ผู้หญิงเด็กคนนี้ ค่ะ น้องยี่หวา พอตั้งครรภ์น้องยี่หวา
แกก็เริ่มเอาอกเอาใจเริ่มประคบประนมอย่างดี
เราไม่สบายเขาก็พาไปหาหมออะไรประมาณนี้
แล้วทีนี้ พอตกลงโปรงใจแต่งงานกัน เงินตอนแรกก็เรียกแม่
แม่กับพ่อก็เรียกร้องว่าประมาณหมื่นสอง
เพราะว่าเราเป็นลูกคนโตแล้วว่าหมื่นสองไม่ค่าสินสอดน่ะไม่แพง
ว่าอย่างนี้ ถ้ายังไม่มีตังค์จริงก็มั่นไว้ก่อน
สองหมื่น มั่นกันไว้ก่อน ถ้ามีเมื่อไหร่ค่อยมาแต่ง
ก็แกก็ยืมตังค์กับหัวหน้าแกมาได้หกพัน
มีเท่าไหร่ก็แต่งไปเท่านั้นก่อนแม่ก็เลยว่าอย่างนี้ ตามตามความคิดเห็น
ไอ้ตัวเราไม่รู้เรื่อง คิดว่าเขามาเล่นมาจีบมาอะไรธรรมดา
ยังค่ะ ค่ะ อ๋อ ตอนแรกยังไม่ท้อง พอแต่งมาอยู่ด้วยกันก็เลยท้องน้อง ค่ะ
ค่ะ พออยู่ด้วยกันจนจนลูกโต แล้วยังไงพออยู่ด้วยกัน
ตอนที่ลูกโตนี่แกก็เอาอกเอาใจทุกอย่างเอาใจเด็ก แล้วทีนี้
พอได้แกเข้าโรงเรียน แกเข้าโรงเรียนอนุบาล
อนุบาลหนึ่ง ตอนช่วงที่เขาไม่สบาย
ก็ตามภาษาของเด็กเนอะเด็กไม่สบายมันก็ต้องดื้อต้องสนบ้างใช่ไหมล่ะ
แล้วทีนี้พอวันนั้นมา ก่อนหน้าที่จะหนีจากเขามาเนี่ย
เขาหาว่าพี่นี่ตอนแรกพี่ยังไม่คบกับผู้ชายคนนี้
ยังดูแลลูกอยู่กับลูกตลอดไปไหนก็เอาลูกไปด้วย
ก็คุยเล่นเพื่อนมาหาก็คุยเล่นกันตาม ตามภาษาผู้หญิงเนอะ
คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องงงเรื่องงานบ้างอะไรประมาณนี้
มันก็ถาม เพื่อนมันก็ถาม
เป็นยังไงอยู่กับแฟนคนนี้เป็นยังไงอะไรประมาณเออก็ดี
แต่ตอนแรกแรกอยู่ด้วยกันเขายังไม่ได้ตบไม่ได้ตี
พอเข้าจะเข้าปีที่สอง พอจะเข้าปีที่สองเอาละทีนี้
พอเขาพากลับไปเยี่ยมบ้าน ญาติเขาก็ว่าให้เจ๊มาแล้ว
ตีมาพอดี ไม่เป็นไร อืมแล้วทีนี้ พ่อแม่เขาก็ว่าให้
ทำไมไม่ทำการทำงาน ทำไมไม่หาตังค์ช่วยกัน
อะไรประมาณเนี้ยทำไมต้องให้แต่พี่เขาทำงานคนเดียว
กับแม่ยาย กับแม่ย่า แม่ย่าค่ะแม่สามีอะค่ะ พ่อแม่พี่สาวเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่น้องสาวเขาเนี่ยที่เพ่งแรงแต่เราอย่างเดียวว่าเออ
ทำไมต้องให้พี่ชายเขาทำงานแค่คนเดียวทำไมเออตอนนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร
เพราะว่าเขาก็เลี้ยงลูก แต่พอลูกโตแล้วทำไมไม่ทำงานช่วยกัน
ของแค่นี้ ทำงานไม่ได้ทำไมต้องให้พี่เขาเลี้ยง
พอหนูเลยเก็บคำคำนี้มาคิดว่าเออ
ก็เลยมาพูดกับแกจะเอายังไง ในเมื่อน้องสาวพี่ก็ไม่ชอบหนู
ครอบครัวพี่เขาไม่ชอบหนูแล้วพี่จะเอายังไง
เขาเลยบอกเออ ถ้าคิดว่าเจอใครที่ดีกว่า
ถ้าคิดว่าเจอใครที่ดีกว่าแล้วที่เขาพอจะเลี้ยงดูได้
เขารับผิดชอบได้ก็ไปอยู่กับเขาเขาก็ว่าอย่างนี้
ตอนแรกหนูก็ไม่ได้พูดไม่ได้อะไรหรอกเขาดุด่ามา
หนูก็ไม่ได้สนใจหนูก็เก็บเงียบไปก่อน
เพราะว่าหนูก็เป็นคนแบบที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว อยู่กับเขาหนูก็ไม่ค่อยเป็นคนพูด
ไม่ค่อยด่าไม่ค่อยบ่นไม่ค่อยอะไรมีอะไรหนูก็ทำไป
ทำก็ก็แก๊กหน้าบ้านถางย่ากวาดบ้านถูบ้านถูบ้าน
ไอ้กวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดบ้าน พูดถึงว่าเอาอกเอาใจเขาทุกอย่าง
ทำความสะอาดบ้านให้เขาทุกอย่าง แล้วเขาเลิกงานมา เขาก็ดุก็ด่าว่าให้
ทำไมไม่ทำความสะอาดบ้าน ทำไมปล่อยให้ลูกไปเล่นดิน
ให้ลูกไปเล่นน้ำเล่นอะไรพอสบายไม่สบายมาเป็นยังไง
เดือดร้อนกูไหม กูต้องไปหายืมตังค์เขาอีก
ย่ากูอีก เป็นไรมาก็มีแต่กูคนเดียวญาติพี่น้องมึงเคยดูไหม
ตั้งแต่มึงคลอดลูกมาเนี่ย พ่อมึงมาดูไหมแม่มึงมาดูไหม
เคยมาถามไหมว่าเป็นยังไง แกก็อยากมาแต่แกมาไม่ได้
แกก็ยุ่งของแก จ้ะ เออเขา ตอนแรกแรกเขาก็ยังไม่ได้ตบตี
พอช่วงหลังมานี้เขาจะ ชอบทะเลาะ ตบยีเราประจำ
ถ้าตีถ้าตีน้องอะน้องไม่ได้ว่าถ้าทำร้ายน้องคนเดียว
น้องไม่ได้ว่าแต่เขาทำร้ายลูกของน้องด้วย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกของเขา ไม่ค่ะ อ้าวพี่หวานไม่ใช่ลูกเขาเหรอ
เป็นลูกของแฟนเก่าที่เขาเสียไปประมาณยี่สิบกว่าปี
ตอนที่ก่อนหน้าที่หนูจะแต่งงานกับเขานี่แหละค่ะแฟนเสียใจทะเลาะกัน
ช่วงนั้นเราทะเลาะกันทะเลาะกันกับแฟน หนักมาก
ทะเลาะกันเพื่อเรื่องผู้หญิง หนูแล้วหนูก็หนีมา
พอหนูหนีมามาอยู่กับแม่เขาก็พอวันหลังเขารู้ว่าหนูหนีมาอยู่กับแม่
เขาก็ตามมามาเขาก็ตามมาตรงในวันที่หนูกำลังแต่งงานกับผู้ชายคนนี้อยู่
แต่งงานกับคนที่ชื่อนายชัยนรงค์นี่อยู่ เขามาเขาก็มาเห็นเขาก็มาผูกข้อไม้ข้อมือแล้วเขาก็ว่า
ทำไม ทำไมต้องทิ้งเราไป ก็วันวันแต่งงานของเราอะ
ไหนบอกว่าสัญญากันแล้วไงว่าจะไม่ทิ้งกัน จะไม่ทอดทิ้งกันไปไหน
แต่เขาก็รู้แล้วแหละว่าเราอะตั้งท้องเด็กคนนี้อยู่ ไหนบอกว่าเราจะอยู่ใช้ชีวิตด้วยกัน
จะไม่ทิ้งกันไปไหนเขาก็ว่าอย่างงี้เออก็เลยว่าเออ
เรื่องมันจบไปแล้วก็ปล่อยให้มันจบไปเถอะอย่ามาลื้อฟื้นอะไรมันอีกเลย
เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วก็ปล่อยมันไปเถอะอะไรแบบนี้
ขอใช้ชีวิตอยู่กับคนใหม่ซะต่างคนต่างไปก็คิดว่าอย่างนี้
พอเขาวิ่งออกไปถนน ตอนนั้นกำลังจะก้าวขาเข้าบ้าน
ต้อนรับแขกอยู่หน้าบ้าน กำลังจะก้าวก้าวขาเข้าบ้านเห็นเขาวิ่งออกไปถนน
ก็ไม่ได้เอกใจ แล้วพอได้ยินแต่เสียงรถมันดังปั้งทีเดียว
เราก็เลยวิ่งออกไปดู ว่าใช่แฟนเราไหม จ้ะใช่แฟนเราไหม
พอวิ่งออกไปดู รถกระบะก็อยู่ตรงนี้
คนกระเด็นมาอยู่ตรงหน้าร้านค้าพอดีตรงที่หน้าร้านค้าเก่า
ตายค่ะเราตายในวันนั้นเลย ตายวันที่เราแต่งงานค่ะ ตอนแรกหนูก็วิ่งไป
วิ่งไปก็ไปกอดศพเขากอดศพเขาว่าทำไมต้องทำแบบนี้
ทำไมไม่สงสารพ่อกับแม่พี่บ้างเหรอตอนนั้นเขาก็อายุประมาณสามสิบสามปี
หนูก็กอดเขาทำไมพี่ทำอย่างนี้
พี่ไม่สงสารพ่อกับแม่พี่บ้างเหรอ ไหนคนที่อยู่ข้างหลังพี่อีกล่ะ
ตั้งหลายคนตั้งหลายอีกชีวิตเขาฝากความหวังไว้กับพี่แค่คนเดียว
หนูก็ว่าอย่างนี้ต้องพูดไปแล้วก็ร้องไห้ไป
แล้วก็เขาก็บอกว่าคำสุดท้ายที่เขาบอกกับน้องว่าฝากดูลูกเขาด้วยนะ
ถ้าเขาเป็นอะไรไปเขาก็พูดแค่นี้ แล้วเขาก็ถอดสร้อยที่คอเขา
กับแหวนวงหนึ่งมาให้ แล้วเขาก็ พอหนูจับมือเขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวหนูดูแลเองแล้วเขาก็หลับไปเลย
พอวันที่เผาศพเขาหนูก็ไม่ได้ไป เพราะว่าหนูก็ทำงานแล้วก็เลี้ยงลูก

พอหลังจากเขาทำร้ายร่างกายมาหนูก็พอมาพอมาถึงวันที่ยี่สิบหก
หนูก็พยายามอดทนอดทนเพื่อเขาทุกอย่าง
บ่นอะไรมาหนูก็ไม่ได้สนใจ แล้วทีนี้
พอเขาไปทำงานเขากลับมากินข้าวตอนเที่ยง
พอมากินข้าวตอนเที่ยงเขาก็บอกว่า เป็นยังไง
คุยกับใครอยู่หนูก็บอกว่าไม่ได้คุยกับใคร
รู้แล้วแหละเขาแต่เขาก็จะรู้แล้วแหละว่าหนูคุยกับผู้ชายคนนี้อยู่
เพราะว่าถ้าถามว่าผิดไหมผิด ถ้าถามหนูว่าหนูผิดไหมที่คบชู้ผิด
แต่หนูหมดพูดถึงว่าหนูหมดรักผู้ชายคนนั้นไปแล้ว
หนูไม่ได้คิดอะไรแล้ว คือก็คือว่า เรื่องที่มันผ่านมาก็ปล่อยให้มันผ่านไป
หนูไม่อยากเก็บมาคิด ขอเริ่มต้นกับผู้ชายคนนี้ดีกว่า
ถ้าคิดว่าเขาดูแลได้ ก็คิดว่าเขาดูแลได้ก็ บกลงปลงใจอยู่ด้วยกัน
ก็คิดว่าอย่างนี้ต่างคนก็ต่างไม่มีใคร
เขาก็เสียแฟนไปตั้งสิบกว่าปีเออเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ไหม
ดีใจตรงที่ว่า ดีใจตรงผู้ชายคนนี้ตรงที่ว่า เออ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเขาจะซื่อสัตว์กับเราจริงไหม
เขาจะหลอกเราไหมเพราะเราก็เคยโดนหลอกมาประจำ โดนหลอกมาเจ็บมาไม่รู้กี่ครั้ง
แล้วก็เออลองเสี่ยงดู เผื่อค่าเขาหลอกอีก
แล้วก็ขออยู่กับลูกไปอย่างนี้ตลอด ก็คิดกับสัญญากับตัวเองไว้
ถ้าโดนผู้ชายคนนี้หลอกอีกทีนึง เราจะไม่ขอมีใครอีก
คิดในใจเพราะว่าพูดกับตัวเองเอาไว้
จะขออยู่กับลูกไปแค่สองคนตามภาษาแม่กับลูก
ก็จะขอดูแลครอบครัวไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วยอะไรประมาณนี้
พอมาเจอกับผู้ชายคนนี้ก็ดีเขาก็ดีทุกอย่าง
อยู่บ้านเขาเขาครอบครัวเขาก็ดี เอาอกเอาใจทุกอย่าง
เขาก็บอกอยู่ว่าพ่อกับแม่พ่อกับน้องเขาก็บอก
อย่าทำร้ายเขานะ อย่าทำร้ายพี่สะพ้ายนะ
เขาห่วง เขาก็ห่วงพี่สะพ้ายเขา ถ้าพี่ชายเขาด่าพี่สะพ้าย
เขาก็โทรมาด่าคนนี้ เขาห่วงเขาไม่อยากให้ว่าว่าให้
จ้ะน้องมันก็รัก ถ้าถามว่ามันดีไหมถ้ามันตามตามหลักมัน
ทหารกลับมามันก็จะถามพี่นางเดินมามันก็จะเดินมาจับมือ
พี่นางเป็นยังไงสบายดี มีตังค์ใช้ไหม ก็เออมีอยู่
พอได้ใช้อ่าเอาผมมาตั้งให้พันหนึ่ง
เอาไว้ซื้อนมซื้อ ข้าวให้ ให้หลานกินนะค่ะไปโรงร่ำโรงเรียนหลาน
แล้วทีนี้ พอ เขาให้ตังค์เสร็จเขาก็เออพี่เดี๋ยวผมไป
ธุระก่อนนะแป๊บนึงมันก็ไป กลับมาแล้วก็พี่มีอะไรกิน
พี่ทำกับข้าวไว้อยู่ในหม้อตั้งอยู่บนโต๊ะนั่นแหละหากินเลย

จะกินอะไรก็เอาไปกินเลยไปทำกินเอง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

แต่ว่าถ้าผมได้เขามานี่

ตัวพี่กินเหล้าสูบบุหรี่ไหม

บางทีก็กินบ้างอะเป๊กสองเป๊กแค่นั้นแหละ
บางทีก็เบียร์กระป๋องนึงผมก็อยู่ได้
บางทีวันสองวันกินที

ครับผม ก็คิดดีเร็วๆนี้แหละค่ะ

ถ้าได้ลูกชายผมก็จะปิดทางเข้าบ้านเลย

รออีกสักหน่อยก่อนว่าจะไปซื้อที่ตรวจคันมาตรวจดู
แล้วตอนนี้เริ่มมีอาการเหรอ ค่ะมัน

แบบว่าอยากกินพวกของเปรี้ยวตลอดประมาณเนี้ยตั้งแต่มาอยู่ที่นี่
เกลียดจะไม่ชอบกิน ค่ะตอนที่มีน้องคนนี้

เดี๋ยวก็ต้องดูรอดูไปเรื่อย

ประมาณนี้แหละ พี่อ้วนจะปิดซอยเลี้ยงเลยใช่ไหมฮะ ใช่
ถ้าได้ลูกชายมาผมจะปิดซอยเลี้ยง

ถ้ารู้ว่ามีหลานให้เขา
รับรองเขาแห่มาเป็นขยง
ญาติชอบใช่ไหมครับ ค่ะชอบ

ค่ะ ก็
แฟนเขาไอ้ญาติพี่น้องเขาก็ถามว่าเป็นยังไง
เกือบโดนจับไหมล่ะขโมยลูกเข้ามา เออไม่
ได้โดนจับหรอกก็แค่ไปแก้ข่าวเฉยอะไรประมาณนี้เขาก็ทำ
ว่าจะมีข่าวดีวันไหนค่ะเร็วนี้แหละเขาก็ถาม
ว่าเมื่อไหร่จะเอาน้องเขาอยากเห็น
เขาว่าอย่างนี้ก็จะมีให้เร็วนี่แหละเดี๋ยวจะเอาสักสองคนก็ว่าอย่างนี้
ก็เลยหัวเราะกัน ว่าเออถ้า
เขาก็ยินดียินดีด้วยนะ ดีใจด้วยอะไรประมาณนี้
เพราะว่าถ้าถ้ามีข่าวดีขอเบียร์ขอเหล้าสักรังนะ